ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่ง
กำลังรีวิวเรื่องของรองเท้าเบอร์นี้สีนี้ลูกค้าสนใจไหม

เปิดนั่นเปิดนี่ดูสักพักหนึ่ง
มีไอ้เจ้าตัวนี้โผล่ขึ้นมาจากรองเท้า
เป็นอะไรคุณผู้ชมไปชมภาพเลยฮะ
สี่สิบยาวยี่ห้า สี่สิบยาว มันบอกหน้ากล้องด้วยเห็นไหม

ก่อนเอามาขายไม่ดูเหรอฮะมันมีคังคกอยู่ในรอง

อันนี้สวยนะนะพอเจอไปวิ่งป่าราบไม่คงไม่ขายมาแล้วครับคุณผู้ชม

แม่ค้าคนนี้ชื่อคุณโบคุณโบกำลังไลฟ์ขายรองเท้าเพลินนะ
คู่นี้ไซส์สี่สิบยาวยี่สิบห้ากำลังจะวัดให้ดูนะ
หยิบมาโชว์โชว์ไปโชว์มาเอ๊ะทำไมแปลกเอ๊ะทำไมมันไม่เข้า
ดันทรงไม่ได้อ้าวแย่เข้าไปปุ๊บสะดุดเลยครับคุณผู้ชม
ส่องดูนี่กระโดดออกมาแบบนี้ตาแป๋วเลยนะฮะ
เจ้าตัวนี้โผล่ออกมาทักทายคุณผู้ชมใน เฟซบุ๊ก ที่แม่ค้ากำลังไลฟ์สดอยู่
ก็คือเป็นคางคกตัวน้อยแอบไปนอนอยู่ในรองเท้าครับ
หลายคนที่ดูก็พากันลุ้นว่าแม่ค้าจะทำยังไงต่อ
กับรองเท้าคู่นี้และกับเจ้าตัวคางคกตัวนี้
สักพักหนึ่งเธอก็หยิบรองเท้ามาดูแบบกล้ากลัว
สุดท้ายแล้วก็โยนรองเท้าทิ้งเลยไม่ขายต่อ
คือเครื่องไว้ไว้ใต้จริงอะความนิดนึงเขาก็กระโดดออกมาแล้วเครื่องลงไปใต้ท้องรถเลย

ไม่ต้องขายแล้วคู่นี้โยนทิ้งไปนะฮะ
คนที่ติดตามไลฟ์อยู่ก็พากันชอบใจแล้วก็แซวว่า
คางคกตัวนี้อาจจะมาให้โชคหรือเปล่า
มีคนบอกว่าซื้อรองเท้าแถมน้อง
สุดท้ายแม่ค้าขวัญกระเจิงคุณผู้ชม
คือแบบขายต่อแบบกล้ากลัวนะฮะ